ยังอยู่ที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลา

เพราะว่าโดนจับไปเรียบร้อยนะคะไม่น่าจะมีภาคต่อนะคะ
กลุ่มนี้เขาบอกว่าเขาขับรถอยู่ที่นอกตัวเมือง
ว่ามันจะเป็นนอกตัวเมืองแต่ว่าเป็นถนนสาธารณะ

มันผิดกฎหมายหมดนะคะแล้ววิธีการหลบหนีของเขาคือ
หลังจากที่ทราบว่าตำรวจดักอยู่ด้านหน้า
ทำยังไงคะ เข้าเต็นต์รถมือสอง

ไปจอดเรียงกันเนียนนิ่งนะคะ

พาไปดูการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจค่ะ
จอดจอดจอดจอดจอดไม่จอดจอดไม่จอดดับเครื่องดับเครื่อง ไปหน้าเลยพี่ไปหน้าเลย ลงมาลงมา นอนนอนนอน อ่า รถ เนี่ยค่ะ

ต่ำรถเตี้ยแต่งซิ่ง

ตำรวจก็ปฏิบัติหน้าที่ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันนะ

ของสพหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ออกปฏิบัติการในคืนนั้นกว่ายี่สิบนายด้วยกันนะคะ
วาดล้างจับกลุ่มแก๊งรถกระบะแต่งซิ่ง
พฤติการเขาก็คือนัดรวมตัวกันประลองรถประลองความเร็ว
ยึดเส้นทางสายท่าท้อนระหว่างสี่แยกสนามบินนอกกับสามแยกโคกเมา
จุดนี้เป็นเขตรอยต่อระหว่างอำเภอหาดใหญ่กับอำเภอบางกล่ำนะคะ
การนัดรวมตัวของเขานัดกันทุกคืนวันอังคารและวันพุธทุกสัปดาห์เลย
เพื่อมาประลองความเร็วกัน
คนที่เขานัดกันเนี่ยนะเขาจะมีสามแก๊งใหญ่ด้วยกันนะคะ
รถกระบะที่เอามาจะเป็นรถดัดแปลงละสภาพโหลดเตี้ย
ท่อจะเสียงค่อนข้างดังหน่อยนะคะ
เอามาแข่งต่อคืนประมาณสิบห้าคันก็คือการจับเป็นคู่แล้วก็ประลองความเร็วกันเลยนะ
ค่ะ คือเอ๊ะปกติเขาก็ต้องมีคนใช้รถใช้ถนนอยู่แถวนั้น
นั่นน่ะสิทำไมไม่ไปใช้สนามแข่งรถไปเลย

แล้วอย่างนี้คือคนที่เขาไม่ได้จะแข่งด้วยล่ะ
ขับไปขับมามันก็หวาดเสียวนะ

ส่วนเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างไรนะคะ

ขี่รถจักรยานยนต์รวมทั้งรถยนต์
คือตำรวจมาทั้งรถจักรยานยนต์และรถยนต์เลยนะ
ไล่ต้อนบางคนจนมุม
การจับกลุ่มที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
เป็นการจับได้คาถนนเลยหนึ่งคัน
เป็นรถกระบะคนขับนั่งอยู่พร้อมเลย
ชื่อว่านายอิทธิเดชอินเมฆ
อายุ สามสิบเก้า ปีนะคะ

รถคันนี้คือพนันอะไรกันนะครับ

มาดูเบิ้ลเบิร์นยางแล้วควันดำเลยเมื่อกี้
ถามว่ามาแข่งเหรอมาดูเพื่อน มามาแข่งทำอะไรกัน คือก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็อยากจะมาลองเครื่อง
มาลองเครื่องเนี่ยนะคะ นอกจากหนึ่งคันที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้แล้ว จับได้อีกสองคันค่ะ
สองคันนี้วิธีการของเขาก็คือไปจอดอยู่ในเต็นท์รถยนต์มือสองริมถนน จอดนิ่งๆเนียนๆเลย นะคะ ค่ะ เนียน เลย
แฝงตัวเป็นรถในเต็นท์แต่ถามว่ารอดไหมไม่รอดนะคะเพราะว่าตำรวจไปจับเครื่องยนต์ดู
ไปจับล้อดูยังร้อนจัดอยู่เลยนะคะเพราะว่าเพิ่งแข่งมาเพิ่งเบิร์นยางมานะคะ
ส่วนคนขับไปไหนทิ้งรถไว้ค่ะหนีเข้าป่าสวนยางไปแล้วนะคะ
นอกจากนี้มีรถกระบะอีกประมาณสิบคันที่หลบหนีไปได้เหมือนกัน ค่ะ
แต่ว่าก็เป็นรถรถที่ลักษณะแต่งซิ่งนะคะไม่น่าตามยากนะคะ
ขณะปฏิบัติหน้าที่ในการจับกลุ่มเนี่ยนะคะชาวบ้านออกมาดูเหมือนกันนะคะ
บอกว่าพอใจมากเลยการทำงานของตำรวจเพราะว่าเขาก็ได้รับความเดือดร้อนจากกลุ่มรถที่แข่งขันกันช่วงดึก
แทบไม่ได้พักผ่อนกันก็คือเขานัดกันทุกสัปดาห์ใช่ไหมคะวันอังคารกับวันพุธชาวบ้านบอกไม่ได้นอนเลยนะ คะ อ่าฟัง เสียงชาวบ้านหน่อยค่ะ ค่ะอา เบิ้ล เบิ้ล เบิ้ล ครับ สรุปแล้ว คือ คือคือทุกอาทิตย์ นี่ก็มี เนี่ย ครับ และตอนนี้คือเจ้าหน้าที่เขามา
กวดขันเร่งรัดอย่างนี้ ก็ดีใจด้วยไหมครับ ดีดีครับดีครับ เราได้นอนหลับสบาย ครับ นี่ จะหลับสบายได้กี่วันดี

ตำรวจเปิดเผยว่าแก๊งรถกระบะดัดแปลงเขามีหัวโจก

โจกของทีมเนี่ยที่จะมีการนัดแนะกันมาเจอกันทุกคืน

รองเท้ามัน ซิ่ง ได้ไง พี่โด รองเท้าซิ่งด้วย

ใครที่อยากเข้าไปดูก็ไปดูกันได้นะคะ
แต่ว่าไนโด่เนี่ย

ซึ่งตำรวจจะนำมาดำเนินคดีเด็ดขาดทุกรายเลย
พร้อมตั้งข้อหาแข่งรถในทางสาธารณะ

รวมทั้งยึดรถนะคะ
สำหรับเพจนี้หลังจากนี้

แต่ต้องกำจัดให้หมดสิ้นไป
เพราะว่าการที่มาขับรถบนถนนหลวงเนี่ย
มันเกิดอันตรายแล้วมันก็รบกวนชาวบ้าน
คือเสียงเครื่องยนต์ก็ดังพ่นควันดำกันอีก
มลภาวะจากการเบิร์นยางแล้วก็ เครื่อง

ตำรวจก็ต้องเข้มงวดแหละแล้วมันไม่ใช่แค่พื้นที่นี้นะ

มีรถจักรยานยนต์ด้วยเชื่อว่าหลายพื้นที่มีค่ะ